มีคลิปถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นคลิปลักษณะที่มีคนยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหลายคลิปเหมือนกัน
หนึ่งในนั้นเป็นคลิปวัยรุ่นยิงปืนขึ้นฟ้า

มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะเลย
เขาว่าอย่างนี้โจซ่ายิงเทวดา

แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงเทศกาลปีใหม่
ทีนี้พอคลิปนี้แชร์ออกไป
แล้วก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย

กับตำรวจสพปากช่องนครราชศรีมาค่ะ
เขายอมรับบอกว่าทำไปเพราะว่าความคึกขนองตำรวจ
ล่าสุดก็คือช่วงเช้าเมื่อวานนี้ทราบชื่อแล้วนะคะ
คือนายอนุชาสุกแก้วอายุยี่สิบสี่ปี
ก็คือเป็นผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่

เขาก็ยอมรับว่านี่แหละค่ะทำไปคึกขนองรู้เท่าไม่ถึงการ
บอกว่าวันนั้นที่ทำลงไปเพราะว่าเป็นวันสิ้นปี
ไปยืมปืนลูกโม่จุดสามแปดจากพ่อ
เอามายิงขึ้นฟ้าเป็นการนับเขาดาวน์

แต่รั้วบ้านเนี่ยห่างจากโรงพักสามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
โดยมีน้องสาวเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้และน้องก็เอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้
หลังจากสอบปากคำตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีปืนปืนผิดมือเพราะเป็นของบิดา

ส่วนน้องสาวซึ่งเป็นคนโพสต์พนักงานสอบสวนสอบปากคำไว้เป็นพยานค่ะ